คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปค่ะ
ว่าไปดูลิ้นของผู้ชายคนนี้กันดีกว่า
ลิ้นสัมผัสวิญญาณคุณผู้ชมเคยเห็นไหม
แล้วภาพมาสักใกล้ขนาดนั้น

เราส่งติไปกิติศักดิราชัยเจริญสุข
อะไรเนี่ยกำลังสัมผัสวิญญาณอยู่เหรอ?

เขาบอกว่าเขาสัมผัสวิญญาณได้

แล้วคุณผู้ชมสังเกตการแต่งตัวของเขาก็ดูเป็นเอกลักษณ์
เราไม่ตัดสินจากคนแบบจากรูปลักษณ์ภายนอกนะว่าเขาเป็นยังไงนะ
แต่แค่จะให้ดูว่ามันแตกต่าง

เรื่องของการ แต่งตัวเสื้อผ้าอะไรแบบนี้ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าเขาสัมผัสวิญญาณได้

สิบห้าบาท ลองดูลองดู เหรอ มัน
ช่างแตกต่างกับเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เหลือเกิน

อย่าตัดสินคนจากแบบการแต่งกายจากรูปลักษณ์ภายนอก

นายประเสริฐผนึกทองที่ระยองนะคะเขาบอกว่าเขาใช้ลิ้นสัมผัสวิญญาณได้
เขาขับเก๋งสีขาวแต่โครนเต็มรถเลยที่จอดอยู่อะรถเขา
อันนั้นเขาตั้งใจนะเขาไม่ใช่ไม่ล้างนะ ใช่ใช่เขาตั้งใจ
เอาโครนเอาย่ามาติดเพื่อให้วิญญาณมาอยู่ด้วย นี่ไงนี่ไง โอ้โห
ตอนนั้นเคยมีข่าวว่าโอ้โหใครก็ไม่รู้รถเนี่ยแบบเอาต้นมงต้นไม้เอาย่าแห้งอะไรมา
เอาโครนมาแปะเต็มเลย มันผิดกฎหมายนะมันมันบังทัศนวิสัยในการขับรถ
ในการมองเห็นอะไรแบบนี้จริงแล้วอะ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใช่ไหม
ทีนี้ค่ะครับนายประเสริฐเนี่ยก็พาติไปริมชายหาดอืม
บอกว่าไปเดี๋ยวผมมาจับผีให้ดู ติบอกผีอะไร ต้อง เออ
ผีทะเลไงมาริมชายหาดจะผีอะไร ผีทะเล ต้องมาจับผีทะเลเท่านั้นเหรอ
อืมทีนี้แหละจับผีก็ต้องแลบลิ้นเพราะว่าลิ้นเขาสัมผัสวิญญาณใช่ไหมคะ
ครับเขาบอกว่ามีวิญญาณสามดวงอืมเป็นชายสามคนที่จมน้ำตาย
ไม่ได้ไปผุดไปเกิดครับทั้งสามคนอายุยี่สิบห้าอ่า
แล้วก็เชิญวิญญาณขึ้นรถ เปิดเพลงธรณีกันแสงให้วิญญาณฟัง โอ้โห
แล้วบอกจะพาวิญญาณไปอยู่ที่บ้าน
อันนี้อันนี้กำลังสัมผัส ไม่ชา ยังไม่ชายังไม่ชาครับ ครับ
นี่ดูนะครับคุณผู้ชมนี่ก็จะเห็นว่านี่ลิ้น
คุณพี่เขาจะใช้ลิ้นนี่เขากำลังสัมผัสอยู่ว่า
ถ้าถ้าถ้าลิ้นชาก็รู้สึกจะมีเริ่มมีวะตอนนี้ยัง ยังยัง
นะครับนี่เนี่ยครับ มีครับมีครับมาเริ่มมาแล้วครับ
เป็นกี่ดวงครับพี่ดวงวิญญาณ ตอนนี้มาได้สองดวงครับ
สองดวงเป็นชายเป็นหญิงครับ อายุเท่าไหร่ครับ เป็นชายครับ
อันนี้ยี่สิบห้าครับ ตอนเนี้ยเขาบอกอะไรกับเราบ้างครับผม
ก็เขาอยากจะไปแต่เขาไม่มีที่ไปครับ
ครับได้ได้สามครับได้สาม เชิญครับเชิญไปอยู่ที่เชิญครับ
เชิญไปอยู่ที่เข้าไปในรถผมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเขาเป็นผู้ชายหมดเลยเหรอพี่ ผู้ชายครับเที่ยวนี้ผู้ชาย
เป็นอะไรตายครับ ก็จมน้ำตายครับ โอ้ยตายตายตาย
นี่ได้สามตัวแล้วเหรอ ผมนึกว่าแหลมมอริสัน ใช่ค่ะ
ไม่ใช่พี่แหลมใช่ไหม ไม่ใช่เขาเปลี่ยนทรงผมได้เมื่อสักครู่นี้
ก็ไม่ได้ทรงนี้เนาะ ค่ะ นายประเสริฐ อุ้ยจับวิญญาณใหญ่เลย อืม
บอกว่าก็เขาสามารถสัมผัสวิญญาณได้จริงนะ
โดยลิ้นของเขาเนี่ยตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า ครับ
ไปสองปีพอเวลาออกไปตามสถานที่ต่างก็สัมผัสวิญญาณได้
เขาตั้งใจจะช่วยเหลือวิญญาณ

นายประเสริฐก็เลยพาไปดูว่า วิญญาณที่พามาสามดวงเนี่ยค่ะที่ชวนขึ้นรถใช่ ไหมคะตอนนี้มาได้สองดวงครับใช่ครับ

เขาจะพาไปไว้ที่บ้านอยู่อีกอำเภอหนึ่ง

ติไปขึ้นรถไปกับวิญญาณสามดวง

ติบอกเพื่อพี่อุ๋ย ผมก็ไปก็ได้

ในรถเปิดเพลงธรณีกันแสงค่ะ
นายประเสริฐบอกว่าวิญญาณเขาชอบนะคะ
วิญญาณชอบฟังแล้ววิญญาณสามดวงก็อยู่บนรถ เมื่อกี้เห็นไหมเหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกอะ เกือบจะไม่พ้นรถ บรรทุกข้างหน้า ค่ะ
คือมันมองไม่เห็น ใช่เนี่ยไงมัน โคลนเคลินมันบังหมดเลย เนี่ยข้างหลังเห็นไหมข้างๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแกจะขับไปเนี่ยเห็นไหม โอ้โหอันตราย ใช่ เป็นห่วง

รถแบบนี้เนาะ ข้างข้างนี่ไม่เห็นเลยเนี่ย

มีแต่วิญญาณเลยมองไม่เห็น วิญญาณอยู่ใน มีวิญญาณ
สามดวงแล้วก็มีติอีกหนึ่ง
ติมองเห็น ติเห็น
ติเห็นแต่วิญญาณเรามองไม่เห็น
พอไปถึงที่บ้านนายประเสริฐนะคะที่บอกว่าจะเอาวิญญาณไปไว้นะคะ
บ้านหลังนี้ค่ะอ่าบ้านร้างโอ้โหมีสี่ห้องนอน
นายประเสริฐบอกว่าบ้านหลังนี้เขาอยู่มาตั้งแต่เด็กค่ะ
ก็เลยตั้งใจจะเอาวิญญาณที่ลิ้นสัมผัสได้สามดวงมาอยู่ที่บ้านหลังเดียวกัน
ก็จะได้กลายเป็นห้าดวงก่อนหน้านี้มีอยู่แล้วสอง และเป็นผู้ชายหมดเลย อ๋อเหรอ
ว่า เขาไม่ไปยุ่งใครนะเขาก็อยู่ต่างคนต่างอยู่เขาก็อยู่ส่วนเขาเออ
มาเก็บไว้ที่นี่แต่ก็ไม่มีใครเจอเรื่องอะไรแปลกนะคะ
พี่เป็นเป็นไงเคยเคยเจอวิญญงวิญญาณหรืออะไรลี้ลับลี้ลับตรงบ้านฝั่งตรงข้ามไหม
ที่พี่ประเสริฐเขาเอาวิญญาณเล่ร่อนมามาที่เขาเรียกมามาปล่อยไหมครับ ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมครับครับไม่มีไม่มีแล้วส่วนตัวนี่เรา
ชาวบ้านแถวนี้นอกจากเราแล้วคนอื่นเขาเคยเจออะไรแบบนี้ ไม่มีหรอกนะ
ก็ไม่มีใครเจอไม่เห็นมีใครพูดอะไรเลยหมายังไม่หอนเลย อ่า
นี่ค่ะ นี่หมายังไม่หอนเลยเพื่อนบ้านบอก จบข่าวค่ะจบแค่นี้ค่ะ
ติเดี๋ยวก่อนแค่นี้เหรอไม่ไม่มีอะไรให้พี่เล่าต่อใช่ไหม
สงสัยติจะไปเจอตามทางมาพอดี ติจบแบบนี้เลยอะจบห้วนๆแบบนี้เลยอะ
ท่านผู้ชมก็ส่งข้อความเข้ามาเยอะนะ เอองงเลยพี่มิ้วเล่าแล้วงงเลยติ
นี่ผมก็เพิ่งเคยเจอนะ ลิ้นสัมผัสวิญญาณ นี่โอ้โห จบละค่ะ ใช่ใช่
ที่บ้าน ค่ะคุณผู้ชมส่งข้อความมาส่งข้อความมาว่าไม่รู้จะกลัวใครดี
จะกลัววิญญาณหรือว่ากลัวนายประเสริฐหรือว่าจะกลัวติ
กลัวติไว้ก่อนกลัวติไว้ก่อน อ่าส่วนนี้น่ากลัว